ช่วงนี้พาไปเที่ยวกันหน่อยนะคะแต่ว่าจะต้องอดทน
เตรียมร่างกายที่เตรียมร่างกายนี่ไม่ได้เดินเอง
เตรียมร่างกายสำหรับการเขย่าจากรถอีแต๊กนะคะ

ขึ้นเขาลงห้วยนั่งรถอีแต๊กไปเที่ยวนะคะ
เพื่อที่จะไปดูน้ำตกในจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ใครที่ชอบกิจกรรมแนวบ้าน
มันจะมีแนวแนว adventure ก็ไม่ถึงขนาดนั้น

ชมธรรมชาติบรรยากาศดีไม่ต้องไม่พลาดนะคะ
ที่บ้านคีรีวงกฎในอำเภอนายุงจังหวัดอุดรธานี
อยู่ห่างจากตัวเมืองสองร้อยกิโลเมตรนะคะ
ถือว่าจุดนี้มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ
แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบนั่งรถชมวิว
แต่ดีนะดูสิมันใกล้ชิดธรรมชาติมาก

รถนำเที่ยวเป็นรถอีแต๊กนะคะ
ซึ่งคนขับจะพานักท่องเที่ยวนั่งรถตามลำห้วย
แล้วก็ขึ้นไปชมน้ำตกช้างพลาย
ซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านสองกิโลเมตรเท่านั้น

แต่ว่าน่าจะใช้เวลาการเดินทางค่อนข้างนานเหมือนกันนะ
ระหว่างทางเต็มไปด้วยธรรมชาติค่ะ
บางช่วงก็มีพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน

ซึ่งนายผายวงคีรีเป็นชาวบ้านบอกว่านำรถไถนาใส่เกียร์ล้อหน้าแล้วก็พวงมาลัยกลายเป็นรถสี่ล้อไปเลย
สมรรถนะสูงนะคะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมภูมิปัญญาสุดเจ๋ง
แล้วก็ทำให้รถไถนี้วิ่งฉิวขึ้นเนินได้อย่างไร้กังวลด้วย

สำหรับรถไถนะคะได้นำไปประกอบอาชีพนักท่องนำนักท่องเที่ยวนั่งรถอีแต๊กดัดแปลงตั้งแต่รุ่นแรกๆ
เมื่อก่อนนี้มีสามคันเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้นับเพิ่มร้อยคันแล้ว
เนื่องจากรายได้ดีค่ะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมากขึ้นทุกปีเลย
ทำให้มีเงินได้มีรายได้เกือบเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ส่วนค่าบริการใครที่สนใจจะไปเที่ยวนะคะดูกันหน่อยนะคะ
ราคาคนละสี่ร้อยบาทต่อเที่ยวหนึ่งเที่ยวนั่งได้แปดคนก็หารกันไปนะคะ
ตกคนละห้าสิบบาทเท่านั้นหากใครสนใจนั่งรถไปแล้วเออหิวดูธรรมชาติ
อยากจะมีอะไรรับประทานไปด้วยนะคะก็จะเพิ่มเป็นหัวละสามร้อยบาทนะคะ
มีโอกาสก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะคะ
โอ้น่าไปนะลุยแบบนี้ดีนะครับ
แน่นอน ชมธรรมชาติแน่นอน การเดินทางนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าใกล้ตัวมากจากภาพที่เห็น
ดูสิครับแล้วแต่ละคนก็ลุยเต็มที่นะครับ